ส่วนเมื่อวานนะครับเราไปดูกิจกรรมสำคัญนะครับ

เริ่มจากการเดินทางมาถึงของ

ไปรอในการต้อนรับช่วงเย็นครับ

ซึ่งทั้งคู่ก็ให้ความเป็นกันเองนะครับกับแฟน

เรียกกระแสในบ้านเราได้ดีพอสมควรเลยครับ
ผลงานดีกว่าขึ้นโพเดียมที่สามครับ
เช่นกันแต่ไปโผล่ที่บุรีรำครับ

ตัวนั้นจะพุ่งเป้าไปที่การฉลองแชมป์
ไทยมากกว่าเพราะว่าคะแนนรวมล่าสุด
ถึงเก้าสิบแปดแต้มมีโอกาสสูงเลยครับ

แข่งขันที่บุรีรำในวันที่สี่
ถึงหกตุลาคมนี้ครับ